ในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปติดตามโปรเจกต์ภาพยนตร์โทรทัศน์เฉลิมพระเกียรติ

โดยฝีมือการกำกับของผู้อำกับแถวหน้าของประเทศไทยมากมายเลยนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือพี่อุ๋ยนนซีนิมิตบุตรด้วยค่ะ
ผู้กำกับมือรางวัลอย่างอุ๋ยนนซีนิมิตบุตรนะคะ
เผยความคืบหน้าโปรเจกต์ภาพยนตร์โทรทัศน์เฉลิมพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชชุดค่าของแผ่นดินค่ะ
เรื่องนักรบนาวีว่าตอนนี้นะคะปิดกล้องเรียบร้อยแล้วค่ะ
หลังจากที่ยกกองไปถ่ายทำกันที่ฐานทัพเรือสัตหีบ
ตลอดระยะเวลากว่าสิบวันด้วยกันนะคะ
ซึ่งภาพยนตร์โทรทัศน์เฉลิมพระเกียรติเรื่องนี้
ถือเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจอันแรงกล้า
ที่จะสารต่อพระราชดำรัฐในหลวงรัชกาลที่เก้า
เรื่องความรักชาติและความเพียรค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะเจ้าตัวก็เคยรับหน้าที่
ตลอดสิบปีที่ผ่านมาด้วยค่ะ
ของผมทำในตอนนักรบนาวี
ก็เป็นเรื่องของ การนำบุคคลต้นแบบ
คนสองท่านก็คือท่านหนึ่งเป็นนักรบจากหน่วยซิล
อีกท่านหนึ่งเป็น ทหารที่เป็นดุริยางนะฮะ

เรื่องโดยคุณกฤษณาโศกศิลป์นะฮะ
แล้วก็ผมก็เอาเรื่องนั้นมาทำเป็นบทภาพยนตร์

จริงมันเป็นมันเป็นโครงการตามพระราชดำรัฐของพระองค์ท่านนะฮะ
เพราะว่าเป็นเรื่องของความอดทนความอุตสาหะนะฮะความบากบั่น
แล้วก็ ความขยันหมั่นเพียรอะไรแบบนี้และความสามัคคีความรักชาติอะไร
ก็รวมหลายอย่างเข้าด้วยกัน
แต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าคนได้ดูเราก็จะรู้สึกถึงว่า
โอ้โห รั้วของชาติของเราเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเลยนะฮะ
จากความตั้งใจของพวกเรานะฮะเรามีเวลาน้อยมากในการทำงาน
แต่ว่าความตั้งใจของทุกทีมผมแล้วก็ทีมงานทุกท่าน
นักแสดงทุกท่านที่เราทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ
เพื่อจะทำเรื่องนี้กัน เกือบทุกท่านไม่ได้รับค่าตอบแทนใด
ทุกคนมีความเต็มใจที่จะมาทำเพื่อ พระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศนะฮะ

เป็นหนึ่งในภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติชุดค่าของแผ่นดินค่ะ

โดย หก ผู้กำกับระดับชั้นนำของประเทศไทยนะคะ
มีกำหนดจะออกอากาศในช่วงปลายเดือนมกราคมปีหน้า
ทางสถานีโทรทัศน์ดิจิตอล สิบหก ช่องด้วยกันค่ะ

เป็นทหารหนุ่มรับบทโดยคุณกิกดานัย
แล้วก็ยังมีศิลปินไทยรัฐทีวีด้วยน้องบิ๊กกิติพลด้วยนะคะ
สำหรับเรื่องนี้และได้บอกกันไปแล้วว่า
มีทั้งหมดหกเรื่องจากหกผู้กำกับ
แล้วก็รับเล่นแบบไม่มีค่าไม่มีค่าตัวนะ
ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรา กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลย กด กด กด กด แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการ ดีๆ แล้วคุณจะไม่ พลาดชม รายการดีๆ